ไปดูหน่อยดีกว่าว่าถ้าเราขับรถลงอุโมงแล้วเป็นทางโค้งแบบนี้
ถ้าไม่ระวังจะเป็นยังไงค่ะ
เนี่ยค่ะงงไหมถ้าเราดูจากวงจรปิดก็คงงงอะ
ว่าเอาเขาขับมาแล้วก็เอาเลยเลยชนกำแพงซะอย่างนั้น

โอ้ โห วัดแบบนี้เจ็บตัวเลยนะคะและดีนะไม่มีรถที่ตามมาแล้วก็เหยียบอะ นั่นน่ะสิ
มาอีกเลนส์นึงเขาก็ยังคงเบี่ยงทันอะ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเจ็ดโมงครึ่งของเช้าวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมที่ผ่านมานี่เอง
ล่าสุดทราบมาว่าหลังจากเกิดเหตุนะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็รีบนำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลแล้ว
ก็ต้องเตือนกันแหละสำหรับใครที่ขับรถมาโดยเฉพาะทางโค้งหรือว่าลงอุโมงแบบนี้
องศาของการเลี้ยวเนี่ยมันอาจจะควบคุมยาก
เพราะฉะนั้นคุณต้องชะลอความเร็วจะได้โค้งได้ตามเลนของเขา

เข้า โค้ง อะ ก็ต้อง ชะลอความเร็วกันอยู่แล้วนะคะบาด เจ็บ แบบเนี้ย ใช่
ก็ดูแล้วสันนิษฐานคือไม่น่าจะหลับในหรอก
คนขับมอเตอร์ไซค์เขาไม่ค่อยจะหลับในกันแล้วนะ

แต่อาจจะเผลอเลอในจังหวะการเร่งความเร็ว
ลืมที่จะแตะเบรกหรือชะลอความเร็วนั่นเอง